เป็นเรื่องของผู้ใหญ่บ้านค่ะคุณ
เหตุการณ์นี้ผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิตปริศนา
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบตรงจุดที่เกิดเหตุ
เขาเห็นเป็นรอยเหมือนกับมีการล้างคราบเลือด

ทีนี้เมื่อคืนนี้ค่ะตอนกลางดึกนะ
ผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านนึงมาเข้าพบตำรวจ
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ก็เลยทำให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นเสียชีวิต
แต่ว่าทางตำรวจมีการคาดการณ์ไว้อีกเรื่องหนึ่งนะ

ใช่เพราะว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งกำนัน เลือกตั้งกำนัน
ผู้ใหญ่คนที่ตายจะไปสมัครรับเลือกตั้ง
ใช่ค่ะทีนี้คือตำรวจเขายังไม่ปักใจเชื่อหรอก
กรณีที่บอกว่าเป็นการทำปืนลั่นเนี่ยนะ

ผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ยคือผู้ใหญ่สายันแสวง
เป็นผู้ใหญ่บ้านหินกองอยู่ที่ตำบลหินกอง
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
เพราะว่าผู้ใหญ่สายันโดนยิงที่ต้นขาขวา
ทะลุหัวหนาวก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โรงพยาบาลเขาก็เลยบอกทางตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วข้อมูลที่โรงพยาบาลได้เนี่ยก็คือคนที่พาผู้ใหญ่สายันมาส่ง
ชื่อว่าผู้ใหญ่โกตองศักดิ์แสงเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองอีเข็ม
อยู่ตำบลเดียวกันนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุด้วย
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปที่บ้านของผู้ใหญ่โกตอง ไปตรวจสอบที่บ้านเนี่ยนะคะ เจอญาติ
ญาติบอกว่าอ๋อผู้ใหญ่เหรอไม่อยู่ผู้ใหญ่โกตองไปธุระยังไม่กลับมาเลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถามข้อมูลเอ๊ะรู้เรื่องหรือเปล่าตอนสองทุ่มเนี่ย
ที่มีเหตุการณ์ยิงกันที่บ้านเนี้ยญาติที่อยู่ที่บ้านนั้นอะ
บอกกับตำรวจว่าโอ๊ยไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยไม่รู้เรื่องเลย
ตำรวจก็เดินตรวจสอบรอบบ้านค่ะทีนี้เจอมอเตอร์ไซคันนี้
มอเตอร์ไซคันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ใหญ่สายันผู้ตายนะ
แล้วสิ่งที่น่าสงสัยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตรงแคร่ไม้แคร่ไม้เนี่ย
ใต้ต้นมะขามมีเก้าอี้นี่ดูสิอยู่หลายตัวเลยตำรวจเขาก็ดูเขาก็เอ๊ะ
เหมือนกับมีคนมานั่งตรงนี้เพิ่งพูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เดินตรงพื้นตรงนั้นนะคะมันเป็นดินไง
พื้นมันแบบแฉะชุ่มเหมือนกับมีการเอาน้ำมาล้าง
จุดมันยังไม่ถูกน้ำล้างออกไปยังไม่ถูกน้ำชะออกไปไง
ก็เลยมีความสงสัยนะฮะว่าอันนี้หรือเปล่าทำลายหลักฐานหรือเปล่า ทีนี้พอมาถาม

เออคือถามญาติญาติเขาก็แบบไม่รู้เรื่องไง
แต่ว่าแม่ผู้ตายแม่ของผู้ใหญ่สายันบอกนะ

แล้วก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านโกตองอีกบ้านนึงเนี่ย
จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการลงสมัครกำนัน
แล้วหลังจากนั้นลูกก็ไม่ได้กลับมาเลย
ให้ลูกสาวโทรตามอ้าวรู้ว่าไปโรงพยาบาล

ทีนี้ค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผู้ใหญ่โกตองผู้ใหญ่หนองอีเข็มเนี่ย
มาพบตำรวจแล้วก็บอกด้วยว่าวันนั้นเมื่อคืน
คือผมชวนผู้ใหญ่สายันไปร่วมงานบุญภเวท
แล้วตอนค่ำก็มาคุยกันที่บ้านตรงแคร่ไม้ตรงนี้แหละ
แล้วคุยกันเกี่ยวกับการที่จะสมัครเป็นกำนันแทนคนเดิมที่เขาเสียชีวิตไป
ระหว่างนั้นผู้ใหญ่สายันมาขอดูอาวุธปืน
ผมเพิ่งซื้อมาจากโครงการสวัสดิการกรมการปกครอง
พอไปหยิบปืนมาให้ดูปืนมันลั่น
ใช่ เสร็จแล้วผมก็เลยรีบนำตัวผู้ใหญ่สายันส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุ

ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อค่ะเดี๋ยวต้องสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียด
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ใหญ่โกตองโดนแจ้งข้อหานะคะ
กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
มันจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นไหมนะนะฮะ